บอกว่าที่นี่มีการจัดการแข่งขันกินกุ้งกล้ามกรามกระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะ
ร้อยนัดพี่บ่าวเฮอ
สุดยอดคุณค่ะคุณดูเขาแกะแข่งกันแบบบันเทิงเริงใจมาก
เชียร์ไปแกะกุ้งไปแล้วคุณนึกออกไหมกุ้งกล้ามกรามมันแกะยาก ใช่
ตัวใหญ่ มันต้องใช้เวลาแกะไปแกะมาแทง วิธีการกินให้ เร็วของเขาสนุกมากคุณ ใช่ค่ะเพราะว่าถ้ายืนเฉยๆแล้วมันมันเสียเวลา ก็เลยต้องแกะไปเต้นไปแอบเหลวข้างด้วยถึงไหนแล้ว กลัวกลัว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ย นี่โอ้ดูแกะไปเต้นไป โอ้ อันนี้มองข้างๆทำไมคะ
ช้ากว่าเพื่อน ถ้าเพื่อนนำเราก็ไปต่อ
คนนี้วิธีการที่ทำให้กุ้งมันลงไปถึงท้องเร็ว ก็คือเต้นไปด้วย เขย่าเขย่าไปนะคะนี่คือความสนุกสนานในการแข่งขันกินกุ้งก้าม ก็คือ โอ้

กุ้งกล้ามกรามครั้งที่สองและของดีอำเภอกระแสสินนะคะ
จัดที่วัดแหลมบ่อท่อตำบลเกาะใหญ่อำเภอกระแสสินจังหวัดสงขลาค่ะ
สงขลาใช่แล้วคือผู้เข้าแข่งขันเนี่ย
เขาจะต้องกินกุ้งให้เร็วที่สุดคนละหนึ่งกิโลกรัม

คัดเลือกผู้ชนะนะคะสามอันดับนะคะ
แล้วก็มีรางวัลประเภทกินกุ้งแบบโชว์ลีลา

แปลว่าใครลีลาดีมีโอกาสได้รางวัลเช่นเดียวกัน
ลีลาของแต่ละคนเนี่ยไม่มีใครยอมกันเลย
และที่สำคัญการแข่งขันเขาไม่ได้จำกัดเพศและวัยและอายุ
และที่อยู่ภูมิลำเนาคุณอยู่ที่จังหวัดไหนอะไร
ไงอายุเท่าไหร่เพศอะไรคุณมาแข่งได้
ง่ายว่าแบบแข่งแบบโอเพ่น
เออระบบเปิดเลยใครอยากมาแข่งแข่งได้เลยนะคะ
สำหรับงานนี้นะคะกองเชียร์เพียบจริง
และก็นายโยธินทองเนื้อแข็งสมาชิกองค์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด

แล้วก็เป็นการส่งเสริมการสร้างงานสร้างอาชีพ
และการประมงพื้นบ้านของชาวตำบลเกาะใหญ่นั่นเองค่ะ คนเกาะใหญ่

ฝากฝากกุ้งใช้คำว่าฝากดีกว่าอย่าใช้คำว่าให้อาหารนะคะ